ผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่หนองคายหน่อยนะครับ
ตาเนี่ยทนไม่ไหวนะฮะสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจต้องใช้
อิโต้เนี่ยฟันคอหลานชาย จนหลานเนี่ยเสียชีวิตคาบ้าน
คือเพื่อนที่เป็นเพื่อนบ้านนะฮะหรือว่าญาติพี่น้องก็ยืนยันว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะฝั่งหลานชายเขาก็พฤติกรรมก็ไม่ไหวจริงจริงนะ
ลุ้มคลั่งเกเรติดเหล้าชอบทำร้ายทำลายข้าวของในบ้าน
ค่ะ เมื่อคืนนี้ตาทนไม่ไหวก็เลยฟันหลานจนเสียชีวิตนะครับ
หน่วยกู้ภัยก็มานะฮะเป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สองบ้านหนองควาย
ตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่ นี่ที่เกิดเหตุนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงสองทุ่มครึ่งนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายกริตตานนท์อายุยี่สิบสามปีนะครับ เสียชีวิตจมกองเลือดนะครับ
ในสภาพมีบาดแผลถูกฟันที่คอนะฮะจนคอหวิดขาด นี่นะครับ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับก็อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละฮะรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
คือตาของผู้ตายนะครับชื่อนายสำรวยอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นตาแท้เลยนะ
รอมอบตัวพร้อมกับของกลางเป็นมีดอิโต้ยาวเกือบหกสิบเซนติเมตร
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ ทำให้ทราบว่าฝ่ายของผู้ตายที่เป็นหลานชาย
ก่อนจะเกิดเหตุตอนนั้นเมาอย่างหนักอารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
ตาเองก็พยายามห้ามแต่ว่าหลานก็ท้าทายแล้วก็ตรงเข้ามาทำร้ายร่างกายตาด้วย
ตาก็เลยคว้ามีดอิโต้มาฟันออกไปเพื่อป้องกันตัวนะฮะจังหวะนั้นเข้าคอพอดีนะครับ
หลานชายก็หงายหลังล้มลงนะฮะแล้วก็เสียชีวิตคาที่
อิโต้เล่มนี้นะฮะ โดยตาบอกเหลืออดกับหลานคนนี้มานานแล้ว
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ญาติรับศพของนายกฤตานนท์ มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชาปนกิจศพทันทีเลยนะครับชาปนกิจพรุ่งนี้เลย
คุณยายนะฮะคุณยายของผู้ตายแล้วก็เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุด้วย
คือยายบัวจันทร์อายุหกสิบเจ็ดปี
ยายบอกว่ากริตตานนท์หลานชายเนี่ยอยู่กับตากับยายนะ
เขาอายุยี่สิบสามปีแล้วแต่ยังไม่ได้ทำงาน
มักขอเงินตากับยายไปใช้จ่ายเป็นประจำ
แต่หนักหนักหลักเลยก็คือเอาเงินไปซื้อเหล้าอะนะ
ได้เงินมาเอาไปซื้อเหล้าอย่างเดียวนะครับ
เล่าเข้าปากนิสัยเปลี่ยนเอะอะโวยวายอัลวาส
ทำลายข้าวของในบ้านพังเสียหายอยู่ตลอด
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำร้ายใคร
นะฮะ นี่ครับจากนั้นคุณยายก็พาคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา

ยายบอกนี่เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนเลยแซ็ค
ยังมีร่องรอยการต่อสู้ความเสียหายอยู่เลย
ตู้เสื้อผ้าประตูกระจก
ถูกหลานชายทุบจนพังเสียหายล้มกระจัดกระจายหมด
ที่สำคัญเมื่อคืน หลานชายยังขนถังแก๊สเข้าสาร
นี่ฮะ เอาไปขายจนเกลี้ยงไปหมด
เพื่อจะเอาเงินมาซื้อเหล้า เอามาแต่งรถจักรยานยนต์
คือไอ้รถจักรยานยนต์ของหลานเนี่ยแต่งเท่าไหร่ก็แต่งไม่พอเนี่ย
ยายบอกขอเงินเป็นประจำนะฮะ
หมดเงินไปกับการแต่งรถเยอะมาก ไม่รวมกับเงินที่ได้มาจากตาจากยาย ค่ะ
ก็เอาไปซื้อเหล้ามาดื่ม อ่าเมื่อสักครู่เห็นไหม
ตู้เย็นยังบุบฮะประตูก็เป็นรูค่ะ
ค่ำเมื่อวานหลานก็เมาอีกนะฮะนี่เห็นไหมตู้เย็นโอ้โหดูสิ
ก่อนจะเกิดเหตุนะครับเมื่อวานนี้หลานชายขี่จักรยานยนต์ล้มมาก่อนนะฮะ
พอกลับมาถึงบ้านมาขอเงินตา บอกตาขอเงินหน่อยจะไปซ่อมรถ
ตาถามเท่าไหร่เขาบอกพันแปด ตาบอกตาไม่มีจะให้จริง อืม
ก็เลยเกิดการทะเลาะกันขึ้นระหว่างตากับหลานชาย
แล้วหลานชายเนี่ยจะมาทำร้ายตานะฮะตาก็เลยคว้ามีดอิโต้ขึ้นมานะ
เพื่อเอามาขู่หลานแต่หลานไม่กลัวนะฮะ นี่ฮะพยายามเข้ามาทำร้ายตา นะ
แล้วก็ยังขู่ว่าจะเผาบ้านด้วยจะฆ่าทุกคนในบ้านให้ตายหมด
ตาก็เลยใช้มีดอิโต้ในมือเนี่ยเวียงเข้าใส่ไปแล้วเข้าคอหลานชายพอดี
คอเกือบขาดนะฮะหลานเสียชีวิตคาที่
ตาก็หาเงินซ่อมให้เขาได้ได้ของแล้วเขาก็ดีใจนะ
แต่ทีหลังมาเขาก็ขออีกขอเงินอีก
ตาก็บอกว่าไม่มีหมดแล้ว เขาก็เลยทำร้ายของอีก
ตาก็เลยโมโหโมโหเขาก็เลยเดินใส่เลย
ตาเดินใส่เขาก็มาเลยมาเลย เขาก็จะสู้ล่ะ
เพราะว่าช่วยตัวเอง ป้องกันตัวเอง โมโหร้าย
เขาขู่เราตลอดเลย ขู่ว่า ถ้าถ้าไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการ
เขาจะฆ่าให้หมดเขาก็ว่าจะเผาบ้านด้วย
นี่แหละฮะสุดท้ายมันก็เลยเกิดเรื่องเศร้าขึ้นในบ้านนะครับ ชาว ค่ะ

ที่มาร่วมงานศพนะครับบอกว่า สงสาร ตามากนะฮะ
ตาที่เป็นฝ่ายก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วก็สงสารยายบัวจันทร์ด้วย
ตอนนี้สามีก็ต้องถูกจับดำเนินคดี

วันขอแต่เงินเอาไปซื้อเหล้ามาดื่มเอาไปแต่งรถจักรยานยนต์
เวลาเมาหรือว่าเวลาโมโหเวลาไม่ได้เงินเนี่ยนี่คุณตาสำรวยนะฮะขวามือ
ตัวของหลานชายเนี่ยนายกริตตานนท์ก็มักจะทำลายข้าวของในบ้าน
ส่วนญาติทางฝั่งอดีตภรรยาของผู้ตายบอกว่าตัวของนายกฤตานนท์
เขาเคยมีเมียนะฮะก็อยู่กินด้วยกันตั้งแต่อายุสิบแปดมีลูกด้วยกันสามคน
ระหว่างที่อยู่กินด้วยกันกริตตานนท์ก็ไม่ทำอะไร
ดื่มแต่เหล้างานไม่ทำเอาแต่ขอเงินแล้วชอบตบตีทำร้ายภรรยาด้วย
นี่สุดท้ายก็ต้องแยกกันอยู่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทุกคนเชื่อว่าค่ะ
ถ้าตาสำรวยไม่ใช้มีดฟันหลานชายเข้าไปเนี่ยสงสัยคนที่เป็นตาเนี่ยจะตายแทนนะฮะ
ไม่ใช่ฝ่ายหลานชายจะตายคงจะถูกหลานชายเนี่ยฟันตายทำร้ายตาย
ตอนนี้เขาอยากให้ตาสำรวยได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้คดี
เพราะเชื่อว่าตาสำรวยไม่มีเจตนาในการฆ่าหลานจริงคงทำไปเพื่อคงทำไปเพื่อป้องกันตัว

หลานนี่เราสิบ่ให้ยุ่งยากบ่มีเงินเราก็ไปหายืมมา

พ่อใหญ่ เหมือนตาแกก็สุดๆแล้วทนไม่ไหว อืมแล้วตัว
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับสภ.เฝ้าไร่นะครับ
บอกว่าผู้ต้องหาก็ไม่ได้หลบหนีนะฮะรอมอบตัวในที่เกิดเหตุ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก็ถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่สพเฝ้าไร่นะครับ
โดยคุณตาสำรวยก็ขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยเปิดเทปธรรมะ
เปิดเพลงธรรมะอะไรพวกนี้เสียงธรรมะให้ฟังหน่อย

ช่วงสายที่ผ่านมาก็มีญาติญาติมาเยี่ยม
นำข้าวนำน้ำมาให้ ตาสำรวยให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่ากริปตานนท์หลานชายวันไม่ทำงาน
แล้วก็ไม่คิดจะหางานทำด้วย วันวันขอเงินตากับยาย
วันหนึ่งขอสามรอบอะ รอบเช้ารอบเย็นรอบดึก
บางทีตีสองยังตื่นขึ้นมาขอเงินตา ได้เงินก็เอาไปเที่ยวเตร
เอาไปซื้อเหล้ามาดื่มเอาไปซื้อยามาเสพ
ขอเงินจนตาไม่มีเงินติดตัว ต้องไปขอยืมเงินญาติญาติ ค่ะ
เอามาให้หลานชาย ไม่อย่างนั้นหลานจะโมโหทำลายข้าวของในบ้าน โอ้ยตาย ค่ะ
ขอยืมเงินญาติทีก็สองร้อยมั่งสามร้อยมั่งห้าร้อยบ้าง
ขอยืมจนไม่มีใครให้ยืมแล้วเพราะเขารู้กันว่า
ถ้าตากับยายคู่นี้มายืมเงินเนี่ยคือเอามาให้หลานชาย
ไม่ได้ไปถึงยายถึงตาถึงความจำเป็นอะไรอื่นเลย
หลานชายก็เอาไปผลาญเล่น นี่ฮะเมื่อวานก่อนเกิดเหตุมาขอเงินตาอีก
แต่ขอพันแปดตาบอก เอาที่ไหนให้อะ
หลักสิบหลักร้อยยังไม่มีให้เลย นี่ฮะ คุณตาบอกถ้าเกิดว่า เออ
ตาไม่ฟันเข้าไปก่อนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะ คงไม่แคล้วถูกหลานชายฆ่าตาย
เพราะหลานชายเนี่ยขู่ตลอดบอกจะฆ่ายกครัวฆ่ายกบ้าน
เอาเป็นว่าฝ่ายคุณตาเขาก็ยอมรับสารภาพนะครับ
ว่าเขาใช้มีดฟันหลานชายจนเสียชีวิตจริง
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนเรื่องการทำไปเพื่อป้องกันตัวหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนตามขั้นตอนกันต่อไป